จิมมี่ชวลาผมว่าคนนครศรีธรรมราชน้อยคนจะไม่รู้จัก
คนทั่วประเทศจริงก็รู้จักเขาเศรษฐีใจบุญ
บริจาคโครงการใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเมื่อวานท่านประสบอุบัติเหตุครับ

ชาวบ้านไปเห็นไปเจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือรถที่คุณจิมมี่ชวลาอายุหกสิบหกปีเศรษฐีใจบุญเมืองคอน

นะครับบใบไม้วแหวนหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนครศรีธรรมราชครับ
สภาพด้านหน้าพังยับเลยนะ
โดยนายจิมมี่ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาครับมีเลือดออกแต่แต่ท่านยังพูดได้คุยรู้เรื่อง
ชาวบ้านพยายามเปิดประตูฝั่งคนขับมันเปิดไม่ออกนะครับ
ก็เลยนี่แหละครับต้องเอาท่านลงอีกฝั่งหนึ่ง
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ

รถกระบะของนายจิมมี่ถูกรถบรรทุกนะ
เขาบอกเป็นรถสิบล้อชนท้ายครับ
แล้วรถกระบะก็หมุนคว้างนะครับ
หน้าหันไปฟาดกับ ขออภัย
รถบรรทุกหรือรถสิบล้อที่มาชน นะครับ
จอดห่างไปสักร้อยเมตรได้ก็เสียหายเล็กน้อยนะ

นายจิมมี่เป็นเจ้าของเจ้าของห้าง
เป็นห้างผ้าขายผ้าชื่อดังนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยและทำการกุศลทำบุญมาตลอด

เคยบริจาคให้โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
นี่ฮะแล้วก็อันนี้ครับ อ๋อยืนข้างพี่ตูนเลย

เก้า เก้าคนละเก้านั่นก็บริจาคไปสิบหกล้านบาท แล้วยังไม่รวมที่เขาบริจาคช่วยเหลือนะครับ โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นตัวในนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่อื่นอีกครับ
นี่ครับจิมมี่ชวลาครับปลอดภัยแล้วนะฮะท่านปลอดภัยครับค่ะ